สุดยอดนะครับของหมอสยบช้างของเมืองไทยครับ

เวลาทำต้องใช้เป็นเหล็กอะไรหรือมีส่วนผสมอะไรบ้างไหมครับ
เหล็กยอดเจดีหมุดเสาตะลุง

ตะปูตอกโลงผี ใช่เสาตะลุงทุกต้นเนี่ยครับจะมีหัวนักโทษฝังอยู่ สารประกรรมเนี่ยก็จะมีครูประกรรมดึกๆอย่างเงี้ยก็จะมีคนแก่ใส่จุงกระเบนมานั่งอยู่ตรงหัวบันไดแล้วก็ถือไม้เท้า แล้วก็มอง
คนเดินผ่านไปผ่านมา พบกันมูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม